วังประดูกค่ะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่แล้วนะคะ
นักท่องเที่ยวแห่กันไปเล่นน้ำคลายร้อนกันเพียบเลย
ดูค่ะบรรยากาศแบบนี้เลยชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น
สุขสนุกระดับโลกเลย
นี่แหละมันเป็นความสุขนะคุณนะเวลาไปเล่นน้ำคลายร้อนกันแบบนี้นะคะ
นี่คือบริเวณคลองส่งน้ำหน้าวัดโคกประดู่บ้านโพนสูง
หมู่ที่สี่ตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวพากันมาเนี่ยโหมาเป็นครอบครัวก็มี
เด็กชอบอยู่แล้วเล่นน้ำแต่ว่าผู้ปกครองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
คุณชัยวัดสายพักดีนายกอบตบอกว่าช่วงสงกรานค่ะ
มีประชาชนมาเล่นน้ำตรงนี้เยอะมากนะส่วนใหญ่นะก็จะ เป็นคนในพื้นที่ ซึ่งก่อให้เกิด
มานั่งรับประทานอาหารบ้างพักผ่อนหย่อนใจบ้าง
แล้วก็หลายคนทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเนี่ยก็กระโดดลงน้ำกันแบบสนุกสนานบันเทิงกันไปเลย
จนหลังช่วงสงกรานเนี่ยปรากฏว่าก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีมากอยู่
นักท่องเที่ยวยังแวะมาเล่นน้ำที่นี่กันอย่างคึกคักอยู่นะคะ
แถมยังช่วยสร้างกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีให้กับชุมชน
นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะคุณคะพื้นที่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับคนที่มา
ไว้ว่าวังประดู่เพราะว่าอยู่หน้าวัดโคกประดู่นั่นเองก็เดี๋ยวทาง

ท่านนายกอบตบอกว่าเดี๋ยวเตรียมหางบประมาณ
พัฒนาบริเวณจุดนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหน้าร้อน
ของที่โคราชต่อไปด้วยโอ้ดูดิ
ดำผุดดำไหว้เลยนะ สนุกเลยนะน้องเด็กอะ

แต่การเล่นน้ำแบบนี้ก็ขอให้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่กันด้วยนะ

ช่วยกันดูแลนะครับ